สำนักศักยันต์อาจารย์เหล็กดำจังหวัดเพชรบูรณ์
ลูกศิษย์ลูกหามาร่วมกันทำพิธีเยอะมาก
แต่ว่าเขาว่ากันว่าเกิดอิทธิฤทธิ์ของขึ้นกันแบบนี้เลย
โอ้ มาหมดเลย โอ้โห

แยะมากมายหลากหลายองค์ไม่รู้ของอะไรขึ้นบ้างล่ะ
จริงเดาไม่ถูกเลยนะ เดาไม่ถูกจริงและนี่คือพิธีไหว้ครู
ครอบครูประจำปีของสำนักศักยันต์อาจารย์เหล็กดำนะคะ
ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหกแปดหมู่สิบสองตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ
ศิษยานุสิตรวมถึงคนที่มีจิตศรัทธาเขามาร่วมรำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ผ่านลายศักยันต์นั่นเอง
นับว่าเป็นศาสตร์วิชาความรู้แขนงหนึ่งนะคะสำหรับลวดลายยันต่างๆที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณใช่ไหมมา
เสียงหัวเราะบางคนกระโดดกระทืบเท้า
อะไรมีหมดเลยหรือที่เราเรียกกันว่าอาการของขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีอาการสำแดงออกมาตามรูปแบบของรอยสักนั้นคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันแต่มันก็สร้างความน่าสนใจให้กับคนที่เขาไปร่วมพิธีหรือแม้กระทั่งคนที่เขามีความเชื่อในเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยอย่างอย่างคุณอย่างเงี้ย
สักจิ้งจกหรือตัวเงินตัวทองเวลาคุณของขึ้นอะ
ทางแบบนี้ แล้วร้องยังไง ใช่ เอออย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่อย่างสักเสือสักอะไร
ทำไมคุณไม่ให้ผมศักดิ์เสือศักดิ์ช้างศักดิ์อะไรที่มันดูขึงขังบ้างล่ะ

ตัวเล็กสัตว์ตัวเล็ก
โอ้ผมชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มแฉะ

คุณคานเลย ติ้วเลย อืมเอาเอา